ที่นักร้องหนุ่มคนหล่อหน้ามนต์
อย่างน้องการทัศนะกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
บอกเลยนะว่าน้องการเนี่ยเขามีชื่อเสียงมาได้เขาบอกว่า
เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย
พอมีผลงานเพลงใหม่ออกมาทำยังไงดีล่ะคะทีนี้
เจ้าตัวรีบเลยค่ะรีบเดินทางไปขอพรจากหลวงพ่อกลวย
ซิงเกิ้ลนี้ที่มีชื่อว่ามนต์พระการ
ซึ่งเป็นคาถาของหลวงพ่อกลวยเนี่ยขอให้ดังขอให้ปัง
พร้อมกับถวายเสียงร้องเพลงใหม่นี้ให้กับหลวงพ่อกลวยได้ฟังอีกด้วยคุณผู้ชม
และแน่นอนค่ะว่ามาไหว้หลวงพ่อกลวยทั้งที
โดยหนุ่มการเนี่ยเขาก็ได้ถวายเครื่องดื่มชูกำลังให้กับหลวงพ่อกลวย
เปิดฝาเครื่องดื่มโชว์กำลังให้เหล่านักเสี่ยงโชคได้ดู
หกห้า ถูกต้องแล้วค่ะเลขเรียงมาสวยเลยนะเจ็ด

เหมือนกับว่าหนุ่มการเขาจะรู้นะว่านักเสี่ยงโชคเนี่ยอาจจะยังไม่หนำใจ
ก็เลยทำการล้วงลูกปิงปองขอโชคจากหลวงพ่อกลวยอีก

คือ เจ็ด สองแปด เจ็ด เจ็ดมันซ้ำอะ
ใช่ไหม เลขมัน ซ้ำนะ ใช่ แต่เลข เลือนๆนะ

เอา ล่ะนะคุณ ผู้ชมค่ะแต่ว่าตัวเลขมันยังไม่หมดอื ม ค่ะ
ไปต่อค่ะกับนักร้องลูกทุ่งอินดี้แซคชุมแพร
งวดที่ผ่านมาให้โชคให้ลาบแฟนบันเทิงไทยรัฐมาแล้ว
ทำเอาหลายคนตั้งตารอเลยว่างวดนี้เนี่ย
เลขที่แซคชอบเนี่ยเลขอะไรเนาะ
ซึ่งหนุ่มแซคเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้เหล่านักเสี่ยงโชครอเกอร์นะ
มีตัวเลขในดวงใจมาฝากผ่านเฟซบุ๊ก
พี่แจ๊ค๓ตัวเลยค่ะ๑๐๘๖๒๒๕มันจะออกแทบว่ะมันจะออกจริงไหมใช่แต่เท่านั้นแหละ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามกันยกใหญ่เลยว่าเอาเลขมาจากไหน
บางคนก็บอกว่าจัดแน่นอนแบบนี้จัดแน่ ซึ่งหนุ่มแซคเขาก็ตอบกลับเป็นภาษาบ้านเกิดเขา
บอกว่ายังไงนะพี่แจ๊ค นอนบ่หลับคิดพ้อแต่เลข
ก็เลยโพสต์ไว้ซื่อๆนั่นแหละครับ เออ นอน นอนไม่หลับคิดถึงแต่ตัวเลขก็เลยโพสต์ไว้เฉย

สำหรับน้องนินิวอนุธิดามิสแกรนระยองค่ะ
เดินทางไปที่วัดโขดทิมธารามอำเภอเมืองระยอง
ไปเพื่อที่จะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก่อนที่จะเตรียมเก็บตัวเข้ากองประกวดค่ะ

บอกว่ามาเจอเรื่องขนลุกที่วัดนี้คุณ
คือน้องนินิวเนี่ยเขาตั้งใจเดินทางมาทำบุญปล่อยปลา
ไหว้พระนั่งสมาธิเพื่อความเป็นสิริมงคล
พร้อมกับทำพิธีตัดกรรมตามความเชื่อ
แล้วน้องเนี่ยก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
ตัวเธอเองเนี่ยสัมผัสได้ถึงความขลังขององค์หลวงพ่อขาว
พระเก่าแก่คู่วัดที่มีอายุมากกว่าสามร้อยปีค่ะ
น้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยนะสัมผัสได้เลยถึงพลังงานบริสุทธิ์อย่างชัดเจน
ส่วนอีกจุดค่ะที่รู้สึกว่าโอ้โหมาเลยเจอจังเลย
ก็คือจุดนี้ค่ะเจ้าแม่ตะเคียนและกุมารทองนี่คุณผู้ชม
ย้ำนะว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ
แล้วน้องเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกว่ากุมารทองเนี่ยมาทักทาย
น้องนินิวทำอะไรอะกระซิบขอโชคไปเลยจ้ะ
ถูแล้วก็เห็นเลขสิคะ เลขที่
เห็นก็คือเลขสี่และเลขสอง สิ่งที่น่าอัศจรรย์
ใจคืออะไรรู้ไหมค่ะเลขเนี่ยมันไปตรงกับเลขทูปที่น้อง
จุดค่ะชาวบ้านแถวนั้นบอก สี่สองหกนี่ตรงอย่างนี้เลยเหรอ ตรงเป๊ะเลยสี่สองน้องว่าแบบนี้ เหมือนผีหลอกกลางวันแสกๆ ตรงยังกับอะไรเลยนะ ชาวบ้าน
บอกแบบนั้นเลยเหรอ ชาวบ้านบอกอุ้ยผีหลอกกลางวันแสกหรือเปล่า แบบนี้เลยอะ
ใช่น้องนินิวบอกว่าตลอดการมาไหว้พระขอพรขอโชคขอลาบที่วัดแห่งเนี้ย
น้องเนี่ยสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างจริง
เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด
ได้มาให้พรตามที่เธอได้ขอ
เพราะส่วนตัวเธอแล้วเนี่ยเชื่อในเรื่องลี้ลับที่มองไม่เห็นว่ามันมีอยู่จริง

หมานนะก่อนเข้ากองประกวดเนาะ
คือน้องเนี่ยถูต้นตะเคียนได้เลขสี่กับเลขสอง
ส่วนเลขทูปที่น้องจุดเนี่ยได้สี่สองแล้วก็หก
แต่เขาบอกจริงนะคุณผู้ชมของแบบนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียอย่างที่
คุณพลอยบอกว่าน้องนินิวถูมาได้เลขสี่ดิฉันพยายามจ้องแล้วดิฉันไม่เห็นเลขเลย